กรณีหนึ่งเรื่องของหนุ่มอายุทยา
ถือว่าดวงไม่ดีเอาซะเลยเพราะว่า
แล้วก็ไปเสียหลักชนท้ายรถกระบะบรรทุกของ

คู่กรณีเนี่ยลงมาดู

แล้วไปยังไม่พอซ้ำร้ายคือกระชากสร้อยคอหนักสองบาท

ยังมาซ้ำเติมเขาอีกเหรอซ้ำเติมผู้บาดเจ็บเนี่ยนะ
ใช่คนนี้เลยค่ะหนุ่มคนนี้คือนายวรฤทธิ์เบนจะโชดช่วงอายุยี่สิบหกปี
ต้องนอนรักษาอาการบาดเจ็บขาหัก
อยู่ที่โรงพยาบาลราชธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งนายวรฤทธิ์บอกว่าช่วงเกือบตีสามของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากเยี่ยมญาติ
บนถนนคู่ขนานสายเอเชียค่ะ
มาจนถึงช่วงหน้าห้างอายุทยาซิตี้ปาร์คมีฝนตกแล้วก็มืดมาก
จนทำให้เขามองไม่เห็นรถกระบะบรรทุกสินค้า

เขาก็เลยพุ่งไปชนแล้วตัวเนี่ยมุดไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะเลยนะคะ
คนขับรถกระบะทำยังไงเขาก็ลงมาช่วยดึงออกมาแล้วถาม อาการครับ
เป็นไงไหมแต่แล้ว
พอถามอาการเสร็จสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น

เกิดยังไงนะคะฟังผู้บาดเจ็บเล่าเหตุการณ์ด้วยตัวเองหน่อยค่ะ

หัวบอกเขามาช่วยแล้วช่วยแล้วดึงออก จากใต้ท้องรถ
ไอ้นี่เขาถามเราเป็นไรไหมอะไรไหม
พี่มาไงเนี่ย ผมผมไม่เห็นครับ
ไม่เป็นไรตอนนั้นเราก็บอกเขาไม่เป็นไร
เราก็นอนอยู่แล้วเจ็บขาอยู่ตอนนั้น
พักเขาก็กระตุกคอสร้อยคอปุ๊บ
ทีนี้เขาสตาร์ทรถเนี่ยที่ผมชนเขาเนี่ย
ไปเลยขับรถไปเลย
อุตส่าห์เหมือนจะใจดีมาถามอาการนะ
ช่วยดึงตัวออกมาแล้วก็ดึงสร้อยแล้วก็ขับรถหนีไปเลยนะคะ
นายวรฤทธิ์บอกว่าพอถูกกระชากสร้อยคอตัวเองยังทำอะไรไม่ถูกไง
มันยังแบบเจ็บอยู่แล้วตรงนั้นก็มืด
เขาก็พยายามฝืนลุกขึ้นขี่จักรยานยนต์ไปที่โรงพยาบาลราชธานีเองอะ
บอกไม่คิดเลยจริงว่าจะเจอคู่กรณีใจดำยังไม่พอ
ยังมาในคราบโจรด้วยนะคะ
พ่อของนายวรฤทธิ์เองก็เข้าแจ้งความแล้วค่ะ
ที่โรงพักพระนครศรีอยุธยารวมทั้งขอดูกล้องวงจรปิด
เห็นรถต้องสงสัยเนี่ยขับผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีหน่อยนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้มันน่าโกรธจริงนะฮะ